ส่วนเรื่องต่อไปถามคุณผู้ชมเป็นสายสั่งของป่ะ
สั่งของบ่อยไหม บ่อย บ่อย ที เออ มีมาส่งทุกวัน
บางทีตื่นเต้นอะไรวะอะไรจะมาส่งวะ

ระวังนะคุณผู้ชมมีมิจฉาชีพกล่องสุ่ม
กล่องสุ่มเนี่ย เวลามาเราไม่รู้อะไรมาในกล่อง ยังไง ใช่
แต่เก็บค่าส่งปลายทาง
อยากรู้ป่ะล่ะอยากรู้จ่ายร้อยห้าสิบดิ
ค่าจัดส่งจะได้เปิดกล่องไงว่ามีอะไร

ไม่ได้สั่งแต่แรกหรือบางคนสั่งหลายอย่าง
ลืมพี่น้ำแข็งสั่งหลายอย่างสั่งหลายเจ้าสั่งหลายร้าน
เราสั่งอะไรไปว่าจ่ายค่าส่งไปก่อน
แล้วน้ำแข็งนี่เขาสั่งมาส่งที่สถานีด้วยนะ
พี่ผู้ชายจะได้ไม่รู้เออค่อยถือกลับบ้านไป
เออแต่เคสนี้เหตุการณ์นี้คุณผู้ชม
อะไรอะ หน้ากากอนามัย ราคาสิบบาท

ไม่ได้สั่งด้วยฮะแต่อยากรู้ไงข้างในคืออะไร
เรียบร้อยเลยครับแล้วเขาบอกว่าที่สุรินเนี่ย
กำลังระบาดนะ กล่องสุ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ ค่ะ
พนักงานส่งพัสดุชื่อคุณจักริดเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องนี้
ช่วงนี้มันมีพัสดุจำนวนมากที่เจ้าของบ้านไม่ได้สั่งซื้อ
แต่มีสินค้าส่งมาที่บ้าน
แล้วหน้ากล่องเนี่ยระบุว่าเป็นผลิตภัณฑ์ดิจิทัล
แล้วพัสดุเหล่านี้อย่างที่บอกคือค่าจัดส่งเนี่ยมาเก็บเก็บที่คนรับฮะ
เท่ากันเลย ร้อยห้าสิบ บาท
เขาเองเจอแบบนี้ทุกวันนะพี่จักริดบอก
ผู้รับบางคนเฮ้ยอยากลุ้นว่ะอยากรู้ว่ะอ่า
เหรอย อมจ่ายเหรอ ยอมจ่ายไป
โอ้ อย่าไปรู้เลย พี่ ปรากฏเป็น เปิดมาหน้ากากอนามัยชิ้นหนึ่งสองชิ้นบ้างอยู่ในกล่อง
ครับ แล้วเราเป็นผลิตภัณฑ์ดิจิทัลยังไงอะ ไม่ดิจิทัลนะ เออ
หน้ากากอนามัยชิ้นสองชิ้นก็ต้องเสียเงินฟรีไป
พี่จักริดที่เป็นพนักงานส่งพัสดุเนี่ยเขาเขาเตือนเลยนะ
หากคุณไม่ได้สั่งสินค้าอย่ารับจะดีกว่า อย่าไปจ่ายค่าส่งจะดีกว่า ใช่
มีพี่บริษัทอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้แต่เขาน่ารักมากเลยนะเขาบอกว่า
พี่มีพัสดุถึงพี่นะแต่พี่ไม่ต้องรับ
นี่โดนกันมาหลายบ้านแล้วคือ เขารู้เขาบอกเราเลยพี่ไม่ต้องรับ เขารู้
ใช่แต่ว่าผมอย่างหนึ่งคือผมไม่เก็บเงินปลายทาง
ร้านไหนร้านไหนที่จะมาให้ผมซื้อของแล้วเก็บเงินไปทาง
ผมผมก็เลิกเลิกสั่งไม่สั่งไปว่างั้นเถอะเพราะว่าผมไม่สะดวกผมไม่อยู่บ้าน
เราเป็นคนที่ไม่อยู่บ้านไงคุณต้องวางเอาไว้ในบ้านนั่นแหละนะครับ
แล้วแบบนี้เดือดร้อนทั้งกับปลายทาง เดือดร้อนทั้งกับพนักงานส่งของด้วยนะ เออ
ใช่ โอ้โหก็ต้องระวังด้วยนะครับ